มาพูดถึงเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือประชาชน
และเรื่องของการฟื้นฟูการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ถ้าการช่วยเหลือประชาชนในช่วงเวลาที่ผ่านมา

ก็งวดสุดท้ายจะมอบวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้แล้วนะ

แต่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมีคำถามว่าทำอย่างไร
ให้คนกลับมามีรายได้เหมือนเดิมนะครับ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับ
หลังจากนี้ไปเงินเยียวยา ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน สามเดือน ก็กำลังจะหมดลง
คำถามที่ผมคิดว่าคนเป็นล้าน กำลังรอคำตอบอยู่ว่า แล้วจะยังไงต่อ
คำตอบก็คือว่าก็ต้องทำงานสิครับเพื่อจะได้เงินมา
แต่คำถามต่อก็คือว่า มันยังทำงานไม่ได้
ยังไม่มีรายได้แล้วจะอยู่ยังไง
ทำไมยังไม่มีรายได้ ก็เพราะก็เพราะว่าสถานกิจการกิจกรรมหลายแห่ง
เขายังเปิดไม่เปิดให้ทำงาน หรือเปิดก็เปิดเพียงบางส่วน
หรือเปิดก็ยังจ้างพนักงานกลับไปไม่หมด
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะก็สบคเขาคลายล็อกไปเกือบหมดแล้วนี่
ค้างอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยทำไมถึงยังทำงานไม่ได้

อันนี้ก็เพราะว่า โดยข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่เวลานี้
กิจการหลายแห่งที่เปิด ทำงานแล้ว
แต่เขายังไม่เอาลูกจ้างกลับไปทั้งหมด
เพราะอะไรครับ เพราะว่ากิจกรรมเขาเนี่ย ยังทำไม่สุดสุด
คืออย่างร้านอาหารเนี่ยเขาเคยมีพนักงานสิบคน
ตอนนี้เขาขายรายได้ยังหายไปเยอะ
โดยมาตรการที่เรียกว่าเว้นระยะห่างมั่งอะไรมั่ง
คนก็ยังเข้าไปกินน้อยอยู่
เอาแล้วถ้า ถ้าเอาลูกจ้างมาเหมือนเดิมสิบคน
ทุกคนได้ทำงานหมดเขาก็ไม่ไหว
เขาก็จ้างเพียงครึ่งเดียวเหล่านี้เป็นต้น
กิจการเปิดขึ้นมาสักพักหนึ่ง
เห็นท่าไม่ดีนี่เขาก็ปิดต่อ
เพราะว่าไม่มีลูกค้าหรือลูกค้าน้อยจนกระทั่งไม่คุ้มทุน
ปิดต่อดีกว่า ลักษณะแบบนี้ครับทำให้
ทำให้คนยังกลับไปไปทำงานไม่ได้นี่
นี่กิจกรรมเล็กๆนะร้านอาหารอะไรพวกนี้
แต่กิจการใหญ่ๆโรงงานหลายแห่ง
ท่านได้ยินข่าวใช่ไหมครับทยอยปิดตัว

อันนั้นก็เป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
จริงเนี่ยผลกระทบมันมาก่อนโควิดแล้ว
ตอนสงครามการค้าเนี่ยเศรษฐกิจมันซึม
ส่งออกไม่ได้ แล้วมาเจอโควิดเข้าไปอีก
ส่งออกไม่ได้เมื่อส่งออกไม่ได้
ของที่เขาเคยผลิตขายไปต่างประเทศ
ก็ส่งไปไม่ได้พอส่งได้
ลูกค้าซึ่งเคยอยู่แต่ละประเทศ
เขาก็มีปัญหาเรื่อง สถานะทางการเงินเหมือนกันหมด
เขาก็ซื้อข้าวซื้อของน้อยลง

เขาก็สั่งมาน้อยลงพอสั่งมาน้อยลง
ร้านผลิตโรงงานผลิตก็ต้องผลิตน้อยลง
พอผลิตน้อยลงจ้างคนไว้เต็มที่เหมือนเดิม

เขาก็ต้องเอาคนออกบางส่วน
ไม่ไหวจริงก็ปิดทั้งโรงงานเลย

ส่วนสินค้า ที่เคยขายได้เพราะนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ยังมาไม่ได้
เรากำลังส่งเสริมให้ไทยเที่ยวไทยอยู่
แต่ว่าไทยเที่ยวไทยเนี่ยการซื้อข้าวของที่ละลึก
ไปซื้อโน่นซื้อนี่ ไม่เหมือนกับขายนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ขายนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว

นักท่องเที่ยวที่เราพยายามส่งเสริมให้ไปเที่ยวเนี่ย
แล้วแถมเงินให้หรือออกเงินให้บางส่วน
อันนี้ กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ในระดับหนึ่ง
แต่สินค้าเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ยังต้องมีปัญหาต่อ
สรุปก็คือว่า ทุกคน ทุกครอบครัวยังได้รับผลกระทบหมด
ทุกคนทุกครอบครัวก็พยายามที่จะประหยัด
เพื่อเก็บเงินสดไว้ไปต่อสู้กับชีวิตเบื้องหน้า
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โจทย์ใหญ่คือจะทำยังไงให้คนกลับมามีรายได้

ทำยังไงที่จะลดรายจ่ายลงให้มากที่สุด

การลดรายจ่ายในส่วนของภาคเอกชนไม่รู้จะไปทำยังไงได้
แต่ว่ารายจ่ายที่ภาครัฐ ไปเก็บเขาเนี่ย
ไปเก็บกับประชาชนทบทวนกันใหม่ได้ไหมครับ

ค่าไฟฟ้าเนี่ยลดอยู่เท่าที่ผ่านมา
ก็อยู่ในระดับที่พอพอใช้ได้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคนยังลำบากอยู่

ค่า ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่อง การผ่อนโน่นผ่อนนี่
ตอนนี้ หมดเวลาแล้วที่จะพักเงินผ่อนพักดอก
ตอนนี้เขาก็กลับมาเรียกหนี้คืนเหมือนเดิม

หนี้ก็ยังอยู่แล้วยังไงครับ
ฉะนั้นการผ่อนผันหนี้หรือพักหนี้
ทั้งหนี้ทั้งดอกเนี่ยยืดออกไปต่อได้ไหมครับ
โดยเฉพาะนี่นี่คนชั้นกลางเยอะเลย
หนี้บัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ย

ตอนนี้ไปดูสถิติก็ได้
คนไปใช้ผ่อนบัตรเครดิต

เขาเรียกเก็บมายอดเก่าแสนนึง

ขั้นต่ำจ่ายสักหกเจ็ดพัน

โอ้โห ดอกมันแพงนะครับ

นี่ก็เห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
จะดึงดอกให้ลดลงมา

ก็ถามว่า ลดลงมาให้มากกว่านั้นได้ไหมครับ
เพราะว่าจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

วันนี้สถาบันการเงินธนาคาร
ต้องกลับมาเห็นใจลูกค้าแล้วครับ

กู้เงิน จ่ายดอก

วันนี้ลูกค้าคุณเดือดร้อน

เขาพอจะผ่อนไหวได้ไหมครับ
อันนี้ก็ต้องต้องเกื้อกูลกันแบบนี้
แล้วการพักหนี้พักเงินต้นพักดอก
ก็จะช่วยให้เขาหายใจได้ไปอีกสักระยะหนึ่ง

เรียกหนี้ ทั้งต้นทั้งดอก

บริการ หนี้นอกระบบ

มันเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องช่วยกัน
จะต้องเกื้อกูลกันว่าจะต้องทำยังไง

ยังลำบากและเป็นปกติ

หรืออย่างภาษีสัมภาษามิตร

เรื่องภาษีสัมภาษามิตรเนี่ย
ยกเว้นไปสักห้าปีได้ไหมครับ

ให้เขาฟื้นค่ายก่อนแล้วเข้ามาเก็บกันใหม่

สถานบันเทิงเนี่ยมันเยอะนะครับ

เก็บที่พักหนี้หรือ

คนในวงการบันเทิงเนี่ยเยอะนะครับ

พอมีหายใจพอมีลมหายใจอยู่ได้

นี่สถานบันเทิงเปิดขึ้นมา

กันอยู่เลยนะครับ คนไปใช้บริการ

สุดท้ายขึ้นมาเงินกู้

ดูซิว่าเงินกู้สี่แสนล้าน
จะไปกระจายลงไป

ในพื้นที่ในพื้นถิ่น

เพื่อให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียน

รัฐบาลเนี่ยจะทำได้มากน้อย
แค่ไหนโดยเฉพาะสิ่งสำคัญ
ที่สุดซึ่งตอนนี้ทุกฝ่าย

ชักเปอร์เซ็นต์กัน และสุดท้าย
เนื้องานก็ได้นิดเดียว
ที่ตั้งใจไว้ก็ไปไม่ถึงไหน เรื่องนี้ฝากไว้กับคนคนเดียวเท่านั้นน่ะคือท่านนายกรัฐมนตรีต้องเอาให้อยู่นะครับ

และไม่รู้จะลำบากต่อไปแค่ไหน

โจรใส่เสื้อนอกหวังถึง

มีเงินทอนกันชักเปอร์เซ็นต์กัน

มันจะถึงมือประชาชนได้สักกี่มากน้อย

นี่คือเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนจริงครับ

เพื่อให้ทางหน่วยงานช่วยเหลือประชาชนอย่าง